ศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าแหมมีเสน่ห์นะครับเป็นมวยเข่าพันแกร่ง จากจนะสงขลาเจอกับมวยทายาทมหาหินจากนครราชสีมาลูกหลานย่าโมนะครับ
และตอนนี้ผมยืนอยู่กับคู่เอกมุมแดงครับร้อยเชิงจ้อยนาทวีครับ
รายนี้แหมมวยเข่าเลยครับแต่ที่เหนือยิ่งกว่าวันนี้ต้องต่อสี่ปอนด์

น่าจะไม่ครับ ไม่เป็นปัญหานะ
วันนี้กะมาแจ้งเกิดเต็มที่

แต่ว่าเต็มที่เต็มถังแน่นอนฝากอะไรถึงแฟนหมัดมวยด้วย
แฟนมวยชาวใต้แล้วก็แฟนมวยที่กรุงเทพ
โดยเฉพาะนวมินเก้าสิบห้าเนี่ยเขาว่าเราเป็นนักมวยเงินเดือนตัวใหม่ของแถวนั้นเลย
ก็วันนี้ช่วยเชียร์ทำให้เต็มที่ครับ

ก็ทำเต็มที่นะครับร้อยเชิงบอกว่าสี่ปอนด์ไม่มีปัญหามีวิธี
ต่อยแน่นอนส่วนความมั่นอกมั่นใจมุมน้ำเงินเป็น
ยังไงนี่ไปฟังกันครับ เอาละครับมาที่ฝั่งมุมน้ำเงินครับ
เพชรเกียงไกรต่อศิลาชัยนะครับรายนี้นี่แหมทายาท
มหาหินจากโคราชลูกหลานย่าโมนะครับ
ไฟล์นี้การเตรียมตัวการฟิตซ้อมเป็นไงบ้าง
เต็มที่ครับ ผิดเปี๊ยะ
เต็มที่ฟิตเปรี้ย เออวลีเด็ดของเขานะฮะฟิตเปรี้ย
มั่นอกมั่นใจขนาดไหนไฟล์นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์
บอกชัดเลย

คู่เอกถือว่าเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่

เอาละครับมาต่อกันที่ผลการลดน้ำหนักตรงนี้นะครับ
คู่เปิดหัวคู่แรกนี่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ประเภทเล็กพริกขี้หนูเลยครับ
ดีทั้งคู่นะครับสกัดเพชรเจอกับแสงอาทิตย
เมื่อเช้าก็มาพอดีพิกัดทั้งคู่ก็คุมมาจากค่าย
คู่ที่สองการถ่ายทอดสดนี่หนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ
มาพอดีพิกัดเช่นกันฉมวกเพชรเจอกับหนึ่งพยักษ์นะครับ
แล้วก็คู่รองของรายการก็พิกัดใหญ่ขึ้นมาเลยครับ
ปอนเพชรศรีนินเจอกับโฆษศาเล็กนะครับ
มุมแดงมาพอดีพิกัดขณะที่น้ำเงินมาเกินเล็กน้อย

ส่วนคู่เอกนำรายการที่น่าสนใจนะครับ
มีการต่อน้ำหนักกันถึงสี่ปอนด์ครับ
มุมแดงนักมวยจากแดนสตอนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่ทายาทมหาหิน
ลูกหลานย่าโมจากนครราชศรีมานะครับ

มุมแดงมาเกินไปหนึ่งปอนด์เมื่อเช้า

ขณะที่น้ำเงินนี่คุมมาจากค่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ